ตามกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแหม่ปี่กลองมันเริ่มแบบดังขึ้นมาแล้วล่ะนะคะ ฮะ
ก็มีกระแสบอกว่าจะมีการรื้อโครงสร้างพักพลังประชารัฐนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยอมรับว่าได้มีการคุยกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงนะคะ
แต่กระแสที่บอกว่าแล้วจะ ให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยพ้นเลขาธิการ พรรคหรือเปล่าอุ้ย
อันนี้เดี๋ยวต้องตามดูนะคะเรื่องนี้น่าสนใจจริงค่ะ
ผลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
วันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงการปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะปรับยังไงแค่นี้ก็มากพอนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าพลเอกประวิทย์ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาเรื่องนี้หรือยัง
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็ตอบไปแล้วนะคะ
พอถามย้ำว่าเอ๊ะแล้วมีแนวโน้มที่พลเอกประยุทธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ระบุว่ายังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
ยังยังยังผมกำลังคิดอยู่นะ กำลังคิดอยู่ ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่เห็นพูดกับผมเนี่ย หัวหน้าพรรคเองด้วยหรือเปล่า ยังไม่ได้คุยกัน คุยกันแล้วแต่ว่าไม่เห็นพูดกับผม ในส่วนของตัวเลขาธิการพรรคเนี่ยจะต้องมีการปรับ ยังไม่รู้ไงผมก็ดู
ก็ในเมื่อยังไม่มีอะไรก็ไปถามอีกท่านหนึ่งนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปถามคุณสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเรื่องการปรับโครงสร้างนี่แหละค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วสองปีก็ต้องเตรียมตลอดเวลานะคะ
ซึ่งการปรับโครงสร้างนั้นพูดไม่ได้นะคะ

แล้วเราก็เคารพการตัดสินใจของหัวหน้าพักนะคะ
ส่วนกรณีที่นายกเรียกหกรัฐมนตรีพูดคุยเมื่อวานนี้
จะมีการปรับร้อยเอกธรรมนัฐออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคหรือเปล่า
คุณสุชาติบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นสมาชิกพัก
จึงไม่ได้เกี่ยวพันกับเรื่องการเมือง อ้าวถ้าอย่าง
แล้วเอาเรื่องในพักไปคุยไปคุยใน ฐานะอะไรอะอัน นี้ยังไง ยัง

ยังไงยังไงเดี๋ยวต้องถามอีกรอบนึงนะ
ครับแต่การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
คุณสุชาติบอกรัฐมนตรีทุกคนสังกัดพรรคนะครับ
ดังนั้นท่านก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะคะ

ให้มาช่วยงานในพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อถามคุณสุชาติคุณสุชาติ
หัวเราะค่ะแล้วก็บอกว่าผมก็อยู่กับท่านอยู่แล้วนะคะผู้สื่อข่าวก็ยังไม่จบถามต่อบอกว่าอะจะได้รับ

ใจให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคหรือเปล่าแหมคำถามนี้สำคัญไปดูอาการของ
คุณสุชาติหน่อยค่ะว่ายังไงคะ นายกครับ จะไปนั่งคุมหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเลยไหมคะท่าน คุณสุชาติเนี่ยตอบพร้อมกับอาการเหนียมเหนียมอายนะคะ ไม่มี อ่า
ไม่มีภาพให้ดูแต่ว่าตอบพร้อมอาการเหนียมอาย

ตอบแบบนี้เนี่ยผมได้กลิ่นคนจะถูกลอยแพรยังไงไม่รู้นะ
ตอบสไตล์นักการเมืองเลยแหละ นะคะ ขวาก็ได้เอ่อเออ อ้าวอ้าว
ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้น่าสนใจจริง
ส่วนนายกภาพมาแล้วนะคะนายกรัฐมนตรี

ก่อนที่ท่านจะเข้าประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ถามว่าเย็นนี้จะไปเป็นหัวหน้าพักหรือเปล่า

แต่นายกเนี่ยก็มีอาการอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ